เกิดขึ้นนะครับเนี่ยฮะคือคนร้ายเนี่ยใช้ไม้หน้าสาม
คือตีหัวแม่ค้าแม่ค้าคนนี้เปิดร้านขายของชำ
เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเพลิงพักอะครับลักษณะ เนี่ยคือไม่ได้เป็นร้านหรูนะ ค่ะ
เหมือนต่างจังหวัดอะ ข้างหน้าเปิดร้านขายของชำ
ตรงกลางเป็นห้องนอนและด้านหลังก็จะมีพื้นที่ปลูกต้นไม้
หลังร้านเนี่ยจะมีปลูกต้นกัญชาด้วยเป็นต้นกัญชาของอาโก
ไม่ใช่ของ เจ้าของร้านปรากฏว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอา ค่ะ
มีคนมาขอต้นกัญชาแล้วเธอบอกว่าไม่ให้เพราะว่ามันไม่ใช่ของฉัน
เป็นของอาโก ไม่รู้ว่าจะเป็นปมเหตุทำให้เธอนั้นถูกไม้หน้าสามฟาดจนตายหรือเปล่า อืม
ทันทีที่ครอบครัวรู้ข่าวเลยเกิดภาพเศร้าแบบนี้ฮะ
ญาติของผู้ตายนี่คือร้องไห้ล้มทั้งยืนครับไม่มีแรงจะยืนแล้ว
หลังจากที่รู้ข่าวว่านางสาวอัญชลีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ผู้ตายเนี่ยเปิดร้านขายของชำแล้วตอนที่ไปเจอศพครับ
ด้วยความเคารพนะฮะร่างของผู้ตายนี่คือนอนล้มอยู่ตรงนี้ครับ
คุณผู้ชมคุณมิ้น แล้วก็มีเลือดอาบเลย ค่ะ
ใกล้ๆกันเนี่ยปรากฏว่าไปเจอเหมือนท่อนไม้หน้าสามเนี่ย
ตกอยู่ใกล้ศพนะฮะ แล้วนอกจากนี้มีฟันปลอมร่วงตกอยู่ที่พื้นด้วย
ลักษณะแบบที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่ามันมีไม้หน้าสาม
ตกอยู่ใกล้ๆศพท่อนนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ในที่สุด อื
เพราะอะไรอ้าวผมจะเล่าให้ฟังครับ ร้านนี้เป็นร้านขายของชำ
แล้วปรากฏว่าเจ้าของร้านคือคุณอัญชลีถูกไม้ตีจนตาย
ตำรวจสภเมืองชลบุรีไปตรวจสอบ ร้านนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองรีตัวเมืองชลบุรีเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเกิดเหตุอุกอาจได้แบบนี้ ปรากฏว่าในร้านนี่คือสภาพร้าน
อย่างที่ผมบอกแบ่งเป็น สาม ส่วนนะฮะคุณผู้ชมคุณมิ้นด้านหน้านั้นเปิดร้านขายของชำนะ
ช่วงกลางเนี่ยก็คือเป็นห้องนอนและด้านหลังก็จะมีแบบสวนครัวปลูกเอาไว้มีต้นไม้
ไม้ยืนต้นอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากเป็นกระถางกระถางตั้งเอาไว้
นี่ฮะ ปรากฏว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจ
ใครทำร้ายได้โหดเยี่ยมขนาดนี้ ใกล้ๆกันกับร้านของผู้ตายจะมีห้องเช่า
ซึ่งคนที่เป็นคนต่างด้าวทั้งเมียนมาเอ่ยทั้งกัมพูชาเอ่ยก็อยู่ระแวกแถบนั้น
ทรัพย์สินสิ่งของภายในร้านถูกรื้อค้นด้วยนะครับ
นี่คือบริเวณส่วนหลังร้านที่จะมีการปลูกต้นไม้อะไรต่างๆ
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเข้าหลังร้านคือเข้าจากบริเวณจุดนี้ฮะ
หยุดภาพนี้ก่อน ขอลองกลับไปที่จุดเมื่อกี้นิดหนึ่งฮะ
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเข้าจากหลังร้านเพราะว่ามองทะลุไปตรงจุดนู้นนะฮะ
มันเดินเชื่อมต่อถึงกันได้อาจจะเข้าจากหลังร้านแล้วไปใช้ไม้หน้าสามเนี่ย
ฟาดผู้ตายจนถึงแก่ความตายก่อนจะไปรื้อค้นทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไป
วันนี้ครับคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านผู้ตายครับ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานสืบสวนสอบสวนแล้วก็เร่งจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัย
ก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลแบบนี้ครับ เมื่อกี้นี้บางคนบอกว่าเอ๊ะเห็นต้นไม้หลังบ้านของผู้ตายเนี่ยมันคุ้นๆนะฮะ
มีต้นกัญชาครับ ลุงดูภาพต้นกัญชานะฮะ มันจะมีต้นกัญชาอยู่ต้นหนึ่ง
คือต้นนี้สูงพอสมควรเลยแหละเนี่ยฮะต้นนี้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนที่ผู้ตายเนี่ยจะมาเสียชีวิต มีชาวเมียนมาคนหนึ่ง เขามาขอใบกัญชาบอกเจ๊ขอใบกัญชาหน่อยจะเอาไปต้มไก่ อืม อื
แต่เจ๊เขาไม่ได้ให้ เจ๊มีเหตุผลครับ ผู้ตายบอกว่านี่ไม่ใช่ต้นของฉัน มันเป็นต้นของอาโกเขา
ฉันเลยไม่กล้าอนุญาตไม่กล้าให้ต้องขออาโกเขานะ ปรากฏว่าชาวเมียนมาคนนั้นก็กลับไป
ไม่แน่ใจว่าเป็นปมแค้นฝังใจจากเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าที่ทำให้รู้ว่าเจ๊ตายแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับ ค่ะ
ปกติเนี่ยผู้ตายจะตื่นประมาณสักช่วงตีสี่กว่าๆตีห้า ตื่นมาแล้วเปิดร้านเปิดไฟ และทำกับข้าวเตรียมจะมาใส่บาตร อืมค่ะ
เพราะว่าหน้าร้านอยู่ติดกับถนน ปรากฏว่าวันที่เกิดเรื่องและรู้ข่าวเนี่ย ตีสี่ห้าสิบห้าโทรไป
คุณมิ้นคุณผู้ชม มีคนรับสายโทรศัพท์ แล้วเป็นเสียงลมหายใจ ดังอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วิ แล้วโทรศัพท์ก็ตัดไป ค่ะ อ้าว
หลังจากนั้นเพื่อนบ้านโทรไปอีกโทรไม่ติดแล้วครับ ถามว่าเอาโทรไปคุยเรื่องอะไรผู้ตายฝากซื้อของ ค่ะ
ตอนเช้ากำลังจะออกไปซื้อของแล้วลืมว่าเอ๊ะเมื่อคืนเจ๊เขาฝากอะไรนะจำไม่ได้ อา เลยโท
โทรไปถามโทรไปตีสี่กว่าเกือบตีห้าเหรอครับใช่เพราะว่าปกติเจ๊เขาตื่นเช้าไง
แต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยติดต่อไม่ได้เลยรีบแจ้งญาติเลยญาติงัดร้านเข้ามาค่ะ
เจอร่างของเจ๊นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตนะฮะ คุณระวีการเนี่ยไปตรวจสอบในพื้นที่
ผู้ต้องสงสัยเป็นชาวเมียนมาอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง ไปที่ห้องเช่าของผู้ต้องสงสัยหน่อยฮะ
ห้องเช่าห้องนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าตอนที่ไปเนี่ยเจ้าของห้องไม่อยู่แล้วนะ ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือคนนี้นะครับแล้วสภาพภายในห้องดูห้องเช่าฮะ
สภาพภายในห้องนี่คือเก็บข้าวเก็บของเรียบเลยของทุกอย่างจัดสู่ในกล่องแบบนี้ฮะคุณ
อะหยุดภาพนี้นะ แล้วคุณเห็นราวด้านด้านขวามุมบนไหมฮะ ที่มีเชือกสี แดงห้อยผูกเป็นราวเหล็กอะโอ้โฮ อา ที่มีสีแดงๆ อา
สภาพเหมือนเวลาเราอยู่ห้องเช่าต่างจังหวัดพื้นที่มันมีน้อยเนาะก็ต้องดัดแปลงค่ะ
ไม่เห็นเสื้อผ้าสักชิ้นอันนี้จะเห็นชัดมากหยุดภาพนี้นะครับ นี่โล่งเลยอะ
ไม่มีเสื้อแขวนสักตัวผ้าแขวนสักชิ้นไม่มีเลยมีแต่เสื่อศาสตร์มีพัดลมมีกล่องเก็บของ
ของทุกอย่างเก็บเป็นระเบียบมากเหมือนไม่มีใครอยู่ห้องนี้แล้ว จู่ๆเจ้าของห้องเช่าหายไปกระทันหันครับ ค่ะ
หายไปได้ยังไงอะไม่มีใครรู้ครับอยู่ๆก็เดินออกไปจากห้องนี้เลยแล้วไปตรวจสอบหลังห้อง
ไปเจอลักษณะเหมือนท่อนไม้ ไปดูหลังห้องหน่อยนะฮะ ลักษณะท่อนไม้นี้ครับคุณ ค่ะ
แล้วขึ้นภาพเทียบกับหลักฐานตอนที่เจอที่พบศพหน่อย คุณมิ้นคุณผู้ชมดูครับที่ผมบอกตอนแรกว่าทำไม
ไม้หน้าสามที่เจอตอนที่ไปพบ พร้อมกันกับศพเนี่ยมันถึงจะเป็นจุดที่ทำให้ตำรวจเนี่ยนำไปสู่การไขคดีนี้อ๋อนี่
ก็คือหน้าตาเหมือนกันเลย อ้อ มันเหมือนกันเลยครับ แต่เราก็ยังไม่อยากปรักปรำนะเพราะยังเป็น ผู้ต้องสงสัยอยู่ ค่ะ
ดังนั้นเทียบกันให้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ เดินหน้าตรวจสอบต่อครับ
จากจุดที่พักของผู้ต้องสงสัยไปที่บ้านผู้ตายห่างกันแค่ประมาณครึ่งกิโล ห้าร้อยกว่าเมตรคุณ
เดินไม่กี่นาทีถึง นี่นะฮะ ตอนนี้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกันแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ชาวเมียนมาผู้ชายคนนี้อืม
ข้อมูลจากเพื่อนคนงานบอกว่า ชาวเมียนมาคนนี้ออกจากห้องเช่าเมื่อตอนเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจเลยไปเชิญตัวแม่ของผู้ต้องสงสัยสอบปากคำลูกชายอ้างกับแม่ว่าแม่เดี๋ยวจะเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อม
ปกติลูกชายไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่เคยมีปัญหากับใคร แต่จู่ๆล่าสุดฮะผู้ต้องสงสัยบอกว่าเดี๋ยวจะขอลาหยุดงาน
ก่อนที่เพื่อนๆจะมารู้ทีหลัง นายจ้าง นี่นะฮะ ไล่เขาออก ไล่ผู้ชายชาวเมียนมาคนนั้นออกเพราะจู่ๆก็ลางานซะเฉยๆเลยอะ อืม
ขาดงานบ่อยก็เลยต้องไล่ออก นี่นะฮะ ทีนี้ ดูภาพต่อจากนี้ไปให้ดีครับคุณมิ้นคุณผู้ชมนี่คือหลักฐานจากภาพวงจรปิด ค่ะ
วงจรปิดครับ เป็นเบาะแสสำคัญมีภาพอยู่สองมุมจับภาพช่วงตีห้าเศษ
นี่ครับ มุมขวาของจอเราพยายามที่จะทำให้ภาพมันสว่างขึ้นนะ
เพราะว่าต้นฉบับมันจะค่อนข้างมืดมากเวลาคือตีห้าสิบนาที
ลูกศรสีแดงชี้นั่นคือ ผู้ชายชาวเมียนมาครับ เดินเลาะริมถนนผ่านจุดใกล้กับบ้านของผู้ตาย
ที่เปิดร้านขายของชำ นี่นะฮะ แล้วนอกจากนี้อีกมุมหนึ่ง ค่ะ
เดินผ่านไปที่บ้านของผู้ตาย อ้าว หลักฐานมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น อืม
นี่นะฮะตรงบริเวณนั้นนะ มุมด้านในเนี่ย และสักพักหนึ่งเนี่ยฮะ
เหมือนเดินย้อนกลับมา ทีมข่าวของเราครับสอบถามแม่ค้า
ซึ่งร้านอยู่ใกล้กับบ้านของผู้ตายบอกว่า ผู้ตายฝากซื้อของ
แล้วพอเธอจำไม่ได้ว่าฝากซื้ออะไรจะโทรไปถาม
มีคนรับสายอยู่แป๊บเดียวได้ยินแต่เสียงลมหายใจอย่างที่ผมบอกอะ
แล้วโทรไปอีกทีก็ไม่ติดแล้วใจไม่ดีแล้ว
ปกติถ้าตัวของผู้ตายเนี่ยอยู่ที่ไหนโทรศัพท์จะอยู่ติดตัว
แล้วจะรับสายตลอดก็เลย รีบแจ้งญาตินี่นะฮะค่ะอืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเช็คข้อมูลทุกอย่างพุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยชาวเมียนมาคนนั้น
ให้น้ำหนักมากเลยเพราะมันมีเรื่องราวที่เชื่อมโยงได้หมด
ลองฟังเพื่อนบ้านก่อนฮะ ก็เลยโทรไปหาแกตัวตอนตีสี่ห้าสิบห้า
โทรไปหาแกมีคนรับสายประมาณหกวิมีคนรับแต่ว่าไม่มีคนพูด
แล้วก็ตัดสายไปเลยแล้วก็หนูก็พยายามโทรหาแกติดต่อแก
แต่ว่าไม่มีคนรับไม่มีคนตอบกลับมาค่ะแกเป็นคนอัธยาศัยดี
เป็นคนแบบไม่เคยตะคอกใส่ลูกค้าไม่เคยมีปัญหากับลูกค้า
ถ้าจะมีก็น่าจะเป็นพวก ต่างชาติเป็นพวกกัมพูชาอย่างนี้พม่าอย่างนี้
นี่คือข้อมูลจากเพื่อนบ้านฮะก็ขายของเหมือนกันนะ
ส่วนลูกชายของผู้ตายครับบอกว่าตัวของเขาเองแล้วก็น้องชาย
แล้วก็พ่อจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งไม่ได้ไกลกับบ้านของแม่นะครับ
แม่เนี่ยจะแยกมาอยู่ที่บ้านหลังจุดเกิดเหตุ ลักษณะอย่างที่ผมบอกคือเปิดเป็นร้านค้า
แล้วก็มีโซนห้องนอนแล้วก็มีด้านหลังเนี่ยก็อาจจะปลูกผักสวนครัวก็ว่ากันไป
ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครแต่อาจจะเคยมีบ่นๆบ้างว่า
คนงานที่เช่าห้องอยู่แถวนั้นเพราะอย่างที่บอกมี ทั้งคนกัมพูชามีทั้งคนเมียนมา ค่ะ
ชอบมาซื้อของแล้วเชื่อไว้ก่อน ค่ะ เชื่อก็คือเซ็นไว้ก่อนนะเจ๊นะ เดี๋ยวเงินค่อยมาจ่าย
ตอนนี้ยังหมุนเงินไม่ทันอะไรแบบนี้ แล้วทีนี้ร้านค้าเองก็ต้องการเงินไปหมุน
เพื่อซื้อของเหมือนกันไงฮะในการเอา มาขายเนอะส่วนตัวเลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยสงสัย ค่ะ
ต้องการชิงทรัพย์หรือเปล่าเพราะว่าข้าวของถูกรื้อค้นนะครับ
แล้วลูกชายบอกว่าแม่มีสร้อยทองมีแหวนติดตัวอยู่ด้วย
เป็นไปได้ว่า อาจจะมาจากปมชิงทรัพย์หรือไม่ลองฟังครับอืม ค่ะ
น่าจะเป็นทรัพย์สินนะพี่น่าจะเป็นเรื่องเงิน
เรื่องทองเพราะว่าแม่ผมเก็บทองไว้ในบ้านด้วยมันน่าจะจงใจอะ
พี่ เพราะว่ามัน เขา โหทำแบบ โหดโหดจริง การกระทำที่เขาทำนี่คือมันโหดมาก

ใช่ครับ ว่า ยังไม่รู้จะยังไงเลย ก็ขอให้จับให้ได้ดีกว่า
ลูกชายบอกว่าขอให้จับให้ได้ดังนั้นครับเล่ามาถึงตรงจุดนี้แล้ว
คุณผู้ชมครับ ไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้งว่าจากจุดเริ่มต้นที่มีคนบอกว่า
เพราะว่าไม่ใช่ของเจ๊เป็นของอาโกหลังจากนั้นโทรศัพท์ติดต่อเจ๊ไม่ได้
มาเจออีกทีคือตายแล้วฟันปลอมล่วงหล่น
แล้วก็มีไม้หน้าสามตกอยู่ใกล้ศพ
นอกจากนี้ไปดูห้องของผู้ต้องสงสัย
สภาพห้องคือเลี่ยมเชี่ยมมากเจ้าตัวไม่อยู่
ผ้าสักชิ้นไม่มีเหมือนเก็บทุกอย่างหายไปหมด
แล้วก็ไปเจอไม้หน้าสามอยู่หลังห้องเช่า
บวกกับภาพวงจรปิด
เล่ามาถึงตรงนี้คุณผู้ชมตามทันใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงถึงกันได้พอสมควร
เลยทำให้เมื่อเย็นที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบภาคสองแกะรอยครับ

จับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นคนเดียวกันกับคนที่ต้องสงสัย

นายทูทูครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี

หลังจากที่ตอนแรกภาพนิ่งของเขาขึ้นคู่ขนานเลยก็ได้ครับ
จากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะฮะ

ก่อเหตุที่หนองรีตัวเมืองชนบุรีแล้วมาที่บางเสาธงสมุทรปราการ
ของกลางติดตัวที่ ยึดมาได้เงินสด สองหมื่น บาท
สร้อยคอทองคำแหวนทองคำพระเลี่ยมทอง

เหมือนที่ลูกชายบอกเมื่อกี้ว่าแม่ใส่ทองติดตัวมีแหวนทองนะ
รวมแล้วน้ำหนักประมาณสักสามบาทเนี่ยหายไปด้วย
นี่คือของกลางครับด้านซ้ายของจอครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
โอ้โห คุณดูแบงค์สิฮะสังเกตไหม
คือพอเขาได้มาแล้วเนี่ย
แสดงว่าเนี่ยคือเอามาจากเก๊ะเลยนะ

ร้านค้าส่วนใหญ่ต้องมีแบงค์ย่อยเอาไว้ทอนลูกค้า

แล้วก็ยังไม่ทันได้ไปแปลงสินทรัพย์อะไรต่างๆ

เจ้าตัวสารภาพว่ายังไงลองฟังครับ
ผู้หญิงอะ มีอายุอะ ไปทุบไปทุบไปทุบผู้หญิงมาใช่ไหม ตีบ้าเขาใช่ไหม ทุบ แทงด้วยใช่ไหมเอามีดแทงด้วยใช่ไหม มีด อ๋อโอเค มีดแทงด้วยใช่ไหม มีด
คุณคือพอฟังแล้วเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเจ้าตัวอ้างว่าไม่มีตังค์ฮะ

การที่คุณไม่มีตังค์แล้วคุณต้องทำให้คนอื่นเขาไม่มีชีวิตรอดอีกเลยเหรอครับเนี่ย
เรื่องทางคดีตำรวจสพเมืองชนบุรีครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ เก้า ตุลาคมจะมีการแถลงข่าว
และมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่ามันสะเทือนใจมากนะครับ
ลูกหลานและชาวบ้านแถวนั้นถ้าหากว่ามีความโกรธแค้น
อาจจะมีการประชาทัณฑ์เกิดขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวรอติดตามแล้วเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ